เศร้าโศกเสียใจในการจากไปของคุณแตงโม
อย่างน้อยที่สุดเราก็ยังได้เห็นอะไรบางอย่าง
นั่นก็คือเรื่องราวของมิตรภาพเพื่อนในวงการบันเทิงค่ะ
ที่ส่งต่อความรักความห่วงใยให้กับเธอมากมายเลยนะคะ
รวมไปถึงเพื่อนสนิทในวงการอีกเยอะเลยค่ะ
มิตรภาพดีของเพื่อนรวมไปถึงอดีตคนรักของคุณแตงโม

บางคนบอกว่าเอ๊ะเขาเคยจบกันมาแบบไม่สวยงามหรือเปล่า
แต่พอมาถึงวันที่สาวแตงโมจากไป

ว่าพวกเขามีความรู้สึกที่ดีกับคุณแตงโมมาโดยตลอดค่ะ
โดยเฉพาะมิตรภาพของอดีตคนเคยรัก
แล้วก็เคยร่วมเส้นทางชีวิตคู่มาด้วยกันนะคะอย่างคุณโตโนภาคิน
หลายคนได้เห็นกันแล้วนะคะว่าในวันที่คุณแตงโมพลัดตกน้ำหายไป
โตโน่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เดินทางมาร่วมภารกิจค้นหาสาวแตงโม
ด้วยสีหน้าที่ค่อนข้างเคร่งเครียดเลยทีเดียว
โดยที่พี่อู๊ดเป็นต่อก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้กับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
บอกว่าโตโน่เนี่ยติดต่อมาตั้งแต่แรกที่ทราบเรื่องเลยนะคะ
พร้อมกับเอ่ยปากบอกพี่อู๊ดด้วยนะคะว่าแตงโมเนี่ยก็คือเพื่อนคนหนึ่งในชีวิตที่ดีของเขา

เพราะฉะนั้นเขาจะทำเต็มที่ในการค้นหาแตงโมในวันนั้นนะคะ
และนอกจากพี่อู๊ดค่ะที่ออกมาบอกว่าเขาทั้งคู่นี้นะคะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
อีกหนึ่งคนบันเทิงที่ออกมาตอกย้ำมิตรภาพที่ดีของทั้งคู่

บอกว่าเธอนี้นะคะได้เห็นภาพที่งดงาม
หรือว่าที่หลายคนบอกว่าน่าจะเป็นกอดสุดท้ายของทั้งคู่
ก็คือภาพที่โตโน่เดินเข้าไปหาแตงโม
พูดคุยกันสั้นค่ะถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกัน
ก่อนที่จะตบบ่ากอดกันแบบให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
วันที่ทั้งคู่มาตรวจหาเชื้อโควิด
เพื่อเข้ากองละครถ่ายทำละครนั่นเองนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มอดีตคนรู้ใจของคุณแตงโมค่ะ
อย่างนิกคุณาทิพย์ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
อาจจะมีเรื่องมีราวที่ค้างคาใจกันอยู่บ้าง
แล้วก็ยังไม่ทันได้ปรับความเข้าใจกันนะฮะ
แต่ในวันที่นักแสดงสาวแตงโมจากไปแล้วนะคะ
หนุ่มนิกก็ได้ออกมาโพสต์แสดงความเสียใจ
ด้วยภาพดอกกุหลาบสีดำค่ะพร้อมกับแคปชั่นว่า
ขอบคุณเวลาดีที่เคยมีให้กันหลับให้สบายนะครับ
ปิดท้ายด้วยอิโมจิค่อนรูปดอกกุหลาบสีดำนั่นเองค่ะ
ซึ่งเหล่าชาวเน็ตก็เข้ามาร่วมแสดงความเสียใจแล้วก็บอกด้วยว่า
ให้อภัยกันและกันดีที่สุดนะคะอย่างน้อยทั้งคู่นะคะ
ก็เคยมีช่วงเวลาดีให้กันมาก่อนนั่นเองค่ะ เออนะก็จำแต่เรื่องราวดีๆแล้วกันนะ
คุณผู้ชมค่ะทางด้านนักแสดงสาวจักรจันทร์อคัมซิริค่ะ
ที่สาวแตงโมเนี่ยเคยออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ว่า
อีกฝ่ายเนี่ยไม่ได้เชิญออกไม่ได้เชิญเธอนะไปร่วมงานแต่ง
ซึ่งสาวโมค่ะบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร
แต่ก็ดีใจค่ะกับวันแห่งความสุขของพี่สาว
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็ยังไม่มีการออกมาเคลียร์จากปากสาวจักรจันทร์นะคะว่าเพราะอะไร
แต่สิ่งนี้ค่ะน่าจะทำให้หลายคนคลายความสงสัย
ในเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่ได้นะคะ
เมื่อสาวจักรจันทร์ค่ะออกมาโพสต์ภาพคู่กับแตงโม
โมเจ๊ขอให้โมหลับให้สบาย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะ
ขอให้น้องของเจ้ไปสู่สุขติจ้ะ
จะจดจำความทรงจำดีของเราไว้เสมอ
พร้อมติดอีโมจินะคะรูปหัวใจสีแดงด้วย
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการโพสต์นะคะ
กำหนดพิธีไว้อาลัยของสาวแตงโมพร้อมกับบอกว่า
เจ๊จะไปส่งนะจ๊ะอืมค่ะ
อีกคนค่ะที่ออกมาโพสต์สดร้อนเลยเมื่อวานนี้เลย
ก็คือวีเจจ๋าณัฐฐาวีรนุชนั่นเอง
มิตรภาพที่ดีกับสาวแตงโมค่ะ
ก่อนวันที่นักแสดงสาวนั้นจะจากไป
โดยวีเจจ๋าค่ะได้แคปข้อความที่เธอได้พูดคุยกับสาวแตงโม
โดยสาวแตงโมค่ะได้ส่งข้อความมาสวัสดีปีใหม่เธอ
พร้อมกับมีการถามสารทุกข์สุขดิบกันก่อน
ที่จะมาถึงประโยคค่ะที่หลายคนเนี่ยอ่านแล้วมันต้องน้ำตาไหลค่ะ
เพราะว่าสาวแตงโมเนี่ยได้บอกกับวีเจจ๋าว่า
หนูขอโทษเรื่องเก่าทั้งหมดนะพี่จ๋า
ชีวิตนี้ไม่อยากไม่สบายใจกับใครอีกแล้ว
อยากมีชีวิตยิ้มขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในทุกวัน
ซึ่งสาวจ๋าก็ตอบกลับว่าไม่เป็นไรมันนานมาแล้ว
บอกเลยมันผ่านไปแล้วใช้ชีวิตที่มีให้มีความสุขดีกว่า
สาวจ๋าค่ะยังได้เขียนแคปชั่นไว้ด้วยนะคะว่า
เสียดายที่ช่วงเวลามันสั้นจัง
วันนี้น้องไปอยู่กับคุณพ่อบนสวรรค์แล้วนะ

พร้อมกับบอกอีกว่าเรื่องของโม

สิ่งสำคัญในการมีชีวิตอยู่
คือการทำสิ่งดีให้กับตัวเองและคนรอบข้างค่ะ

แล้วเมื่อเราจากไปเนี่ยเราก็จะจดจำแต่สิ่งดีๆของกันและกัน
โอ้โห บอกเลยว่าแคปชั่นสวยงามมากนะคะ

หมดจดจริงนะมีแต่ความทรงจำดีๆให้กันนะคะ